ทีนี้มาดูเรื่องของคนใจคอโหดเยี่ยมกันหน่อยค่ะ
ทำร้ายแมวอะคุณเอาแมวใส่กระสอบแล้วไปทุบไปทุบไปตีมัน
หลังจากนั้นก็ลากมันไปทั้งกระสอบค่ะไปทิ้งลงในคลอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ล่าสุดเรื่องราวที่เกิดขึ้นถูกส่งต่อกันในโลกออนไลน์
แล้วไปถึงมูลนิธิวอชดอกไทยแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดทางมูลนิธิเนี่ยประสานไปที่ปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ตำรวจให้เอาผิดตามกฎหมายกับคนที่กระทำเหตุการณ์แบบนี้

ให้แกทำนะแกทำจัง ให้แกทำเองนะ
เขาไปแจ้งความที่แม่
เสียงน้องที่ร้องไห้
ในคลิปเนี่ยก็คือเป็นเสียงลูกสาวของ
คุณแม่ที่เป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะเห็นความโหดร้ายเห็นพฤติกรรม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
จังหวัดนครศรีธรรมราชรวมถึงผู้กำกับโรงพักพระพรหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้นำตัวผู้ชายสองคนเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเหตุการณ์เกิดที่อำเภอพระพรหมที่นครศรีธรรมราชค่ะ ครับครับก็ต้องตรวจสอบว่าแมวมันไปทำอะไรให้ถึงต้องทำกับมันขนาดนั้นเนาะ ใช่หมู่บ้านใสม่วงตำบลช้างซ้ายนะคะ อืม